มีอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดิฉันอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชม
ให้ได้ไปสัมผัสความทราบซึ้งและความภาคภูมิใจ

เป็นกิจกรรมเทิดพระเกียรติทะสถิตในดวงใจไทยนิรันดิ์ค่ะ
แต่ว่าต้องบอกเลยว่าเป็นรูปแบบที่น่าติดตามมาก

นิทรรศการทัศถิตในดวงใจไทยนิรันดร์
เกิดจากความร่วมมือกันของภาคเอกชน
เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
หาที่สุดไม่ได้ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยภายในงานได้รับเกียรติจากหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานเปิดงาน
ซึ่งความพิเศษของนิทัศกาลครั้งนี้
ถือเป็นครั้งแรกของการรวมผลงานศิลปกรรมอันทรงคุณค่า
จิตกรรมและปฏิมากรรมจากศิลปินแห่งชาติ ห้า ท่าน
แก่อาจารย์จักรพันธ์โปสยกฤษอาจารย์ประเทืองเอมเจริญ
อาจารย์พิชัยนิรันดิ์อาจารย์ธงชัยรักปทุม
และอาจารย์นนทิวันจันทนพลิน รวมถึงศิลปินชั้นยอดอีกมากมาย
พระผู้เป็นที่รักนำเสนอพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ตลอด เจ็ดสิบ ปีที่ทรงครองราช
เทคนิคผสมผสานระหว่างจิตกรรมปฏิมากรรมและคอมพิวเตอร์กราฟิก
นิทัศกาลนี้หลักๆของเราเนี่ยนะฮะเป็นการรวมตัวของศิลปินสองฝั่ง
ฝั่งหนึ่งเป็นภาพในจินตนาการนะครับคือภาพเขียนภาพวาดปฏิมากรรมนะฮะภาพพิมพ์
ส่วนภาพอีกภาพหนึ่งเป็นผังเทคโนโลยีนะฮะเป็นภาพทีดี
เรานำสองส่วนนี้มารวมกันเพื่อนำเสนอให้เกิดมิติแปลกใหม่ขึ้น
ศิลปินพวกนี้สมัยก่อนเคยเคยรับใช้ใต้เบื้องยุคลบาทนะทำหนังสือพระมหาราชนก
แต่เราอยากจะถ่ายทอดให้เห็นว่าศิลปินเอ่ยพวกเราเนี่ยพวกประสงค์นิกร
คิดยังไงกับท่านนะฮะออกมาในรูปที่ว่าเป็นรูปที่สวยงามบันเทิงผ่อนคลายนิดนึง
ด้านอาจารย์อลงกรหล่อวัฒนานำผลงานชื่อพระบารมีปกเกล้า
ได้รับแรงบันดาลใจเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จขึ้นครองราชมาจัดแสดง โดยเผยว่ารู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก
ในฐานะศิลปิน มองว่านิทรรศการที่เกิดขึ้นครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย
ที่สามารถรวมผลงานศิลปะอันล้ำค่าจากศิลปินแห่งชาติมารวมกันได้มากเท่านี้
แต่เป็นเพราะทุกคนมีหัวใจดวงเดียวคือในหลวงรัชกาลที่เก้า
งานนิทรรศการสุดยิ่งใหญ่ครั้งนี้จึงสามารถเกิดขึ้นได้
ภาพในหลวงของผมรูปนี้คือพระบารมีปกเก้า
คือผมเขียนรูปนี้เพราะได้แรงบันดาลใจจากตอนที่ท่านขึ้นครองราช
คำหนึ่งที่ผมชอบมากคือเราจะปกครองแผ่นดินโดยธรรม
เพื่อประโยชน์สุขแห่งประชาชนสยาม
ผมว่าคงไม่มีครั้งไหนที่สามารถจะทำได้สมบูรณ์เท่านี้

มันไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายเพราะทุกคนเนี่ยทำด้วยความศรัทธา
ศรัทธาต่อใครต่อพระองค์ พ่อหลวงแผ่นดิน นะครับ
นอกจากนี้ทางผู้จัดงานยังได้จัดพิมพ์ภาพโปสเตอร์
พระบรมสาธิสลักษณ์ไว้แจกจ่ายให้กับประชาชนที่สนใจ
ส่วนผู้ที่สนใจอยากไปชมนิทัศกาล
ก็สามารถไปชมกันได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ห้า ธันวาคมนี้
ภัทรวดี สันไทยพร ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน